สำหรับกรณีที่มีผู้ต้องขังถูกทำร้ายร่างกายโดยผู้คุม
ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะต้องบอกว่าทำร้ายร่างกายซะน่วมเลยค่ะ
กระดูกหน้าหักหลังทั้งหลังทั้งตัวเนี่ยเป็นรอยจ้ำแดงไปหมดเลยค่ะ
เหมือนโดนของแข็งตีแล้วก็เนี่ยตาเนี่ยช้ำไปหมดเลย
คือเขาเป็นผู้ต้องหาก็จริงแต่ครอบครัวเขาก็ทวงถามมานะว่า
เป็นผู้ต้องหาเป็นผู้ต้องขังแล้วเนี่ยจะโดนซ้อมยังไงก็ได้เหรอ?
เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด ใช่ไหม ซึ่งคดีเนี่ยยังไม่ได้เด็ดขาด ใช่ ค่ะ

ก็เป็นช่วงเวลาที่มีการฝากขังเอาไว้ที่เรือนจำ
แล้วกำลังจะถูกประกันตัวอยู่แล้วด้วย
แต่ว่าผู้คุมไปทำโทษไปทำร้ายเขา

ไม่ตัดผมที่ตามระเบียบของเรือนจำที่เขาอยู่
ใช่ค่ะขอไม่ตัดผมเพราะให้เหตุผลว่า
มีคนกำลังจะมาประกันตัวแล้วขอไม่ตัด

เตะทั้งอะไรอันนี้คือตามที่เขาเล่ามานะคะ

นี่คือเหตุการณ์ของนายธนงศักดิ์ศรีเคนอายุ สามสิบเอ็ด ปี
คนนี้คือผู้ต้องหา เสพยาเสพติดนะคะ
ถูกนายสุรชัยสิริวัฒน์พระธา
ผู้คุมทันทะสถานเปิดบ้านสูงเนิน
ตำบลเนินหอมจังหวัดปราจีนบุรีทำร้ายร่างกาย
กระดูกใบหน้าหักขอบตาเขียว
ที่แขนและหลังมีรอยแดงจ้ำคล้ายถูกของแข็งตีหลายจุด
ต้องนอนหยอดน้ำข้าวต้มอยู่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเลยค่ะ
แล้วหมอถึงอนุญาตให้กลับไปพักรักษาตัวต่อที่บ้าน
ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน
เขาก็ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรเมืองปราจีนบุรี
วันนี้นายนิคมศรีเคนพ่อของผู้ต้องหาคนนี้

สงสารลูกมากเลยพอรู้เรื่องราวเนี่ย

ตาแทบปิดแล้วช้ำม่วงจนเกือบดำอะค่ะ

ที่โดนทำร้ายเนี่ยเป็นเพราะว่าไม่อยากตัดผม
ขอไม่ตัดผมตามระเบียบเพราะว่าญาติเนี่ยจะมาประกันตัวเขาอยู่แล้ว

เขาบอกว่าผู้คุมก็เลยไม่พอใจ
เขาบอกพอเขานั่งลงปุ๊บก็ถูกเตะเลย
แล้วก็สภาพอย่างนี้แหละค่ะน่วมขนาดนี้
ถูกส่งไปโรงพยาบาลไปหาหมอแล้วก็ไปแจ้งความ
คุณพ่อบอกนะคะว่าไม่พอใจมากมันเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่า
หลังจากนี้พ่อบอกว่าจะเอาเรื่องให้เต็มที่เพราะว่าลูกเจ็บมาก
ใครมาขอให้ถอนแจ้งความก็จะไม่ถอน
เพราะไม่อยากให้ผู้คุมคนนี้ไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีก
แล้วฝากถึงผู้คุมคนอื่นด้วยว่าอย่าทำแบบนี้
อย่ามาตีลูกเขาอย่ามาตีลูกคนอื่นแบบนี้

สารพ่อแม่และครอบครัวของคนที่จะถูกกระทำบ้าง
ถ้าตายขึ้นมาเนี่ยรับผิดชอบไหวหรือเปล่า
ด้านนายนิรัตปังศรีอุทัยผู้อำนวยการทันทสถานเปิดบ้านเนินสูง
ก็ยอมรับค่ะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นจริง
พอรู้เรื่องราวปุ๊บก็รีบตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง

แล้วตอนนี้ทางอธิบดีกรมราชธรรมเองก็สั่งให้ผู้คุมคนนี้
ออกจากราชการไว้ก่อนและทำหนังสือเลิกจ้าง
และจะเสนอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดลงนามเลิกจ้างพรุ่งนี้เลย
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะพันธุ์ตำรวจเอกประสานแก้วมหาสุริวงศ์
ผู้กำกับการสพเมืองปราจีนบุรีก็บอกว่า
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนรับคำร้องทุกข์ไว้แล้ว
อยู่ระหว่างการเร่งประสานกับทางโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ
เพื่อเร่งผลการตรวจชนะสูตรบาดแผล
แล้วก็จะได้เรียกตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ

อยากทำไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ครับ
บอกถึงกรณีนี้นะครับบอกว่า

และตอนนี้ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว

เจ้าหน้าที่รัชธรรมคนนี้เนี่ยมีตำแหน่งเป็นพนักงานราชการนะฮะ

ก็เลยได้ยกเลิกสัญญาจ้างและดำเนินการทางวินัยแล้ว
เนื่องจากการกระทำดังกล่าวถือว่าเป็นการทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ซึ่งเป็นความผิดทางอาญาต้องถูกดำเนินการตามกฎหมาย
และก็เพื่อสนองนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรี
เน้นย้ำเรื่องปัญหาการทำผิดกฎหมายของข้าราชการหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐ
ถ้าพบว่าทำผิดกฎหมายเนี่ยหากมีหลักฐานชัดเจน
ไม่ให้โยกย้ายบุคคลนั้นไปอยู่ที่อื่น
เพราะจะไปสร้างปัญหากับที่อื่นอีก
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือต้องให้พ้นจากราชการไว้ก่อนนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็เลยยกเลิกสัญญาไปเลยนะครับ

ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวคนที่อื่นเขาก็แบบอ้าวแล้วย้ายมาหาฉัน

กรมรัชธรรมเขาก็บอกว่าเขาดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับ